เอามาดูคลิปที่เขาแชร์ในโลกออนไลน์หน่อยนะคะ
คลิปเนี่ยเป็นภาพหญิงสาวคนหนึ่ง
กำลังทะเลาะกับตำรวจอยู่นะคะ
ถูกระบุว่าทะเลาะอยู่ที่ริมถนน
ใต้สะพานเดชาติวงศ์จังหวัดนครสวรรค์

เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้
แล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนี่นะคะ
จุดนี้คือริมถนนใต้สะพานเดชาติวงศ

หญิงสาวที่ปรากฏในคลิปนี้นะคะ

เป็นครูโรงเรียนเอกชนอายุยี่สิบเก้าปี
เขาบอกว่าขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปเรียน
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒนครสวรรค์
ตอนนี้เขากำลังเรียนปริญญาโทอยู่
ช่วงนั้นที่ขี่ไปไม่ได้สวมหมวกกันน็อก

ขณะที่ถูกตำรวจเรียกจับที่บริเวณสี่แยกเดชาติวงศ์
เธอยอมรับยอมรับกับตำรวจนะยอมรับผิด
ก็คือหมวกกระน็อกไม่ได้ใส่ใบขับขี่ก็ไม่ได้เอามา
แต่ว่าอย่างไรเธอก็พยายามต่อรอง
ต่อรองไม่ได้หมายความว่าไม่อยากกระทำความผิดนะ
แต่ต่อรองว่าคุณตำรวจค่ะ
ยึดบัตรประจำตัวประชาชนไปก่อนได้ไหม
เดี๋ยวจะขี่รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ย

พยายามจะยึดรถท่าเดียวเลยนะคะ
แล้วก็ระบุว่าต้องเสียค่าปรับเท่านั้น
ถึงจะเอารถจักรยานยนต์ไปได้
และในช่วงการโต้เถียงกันนี่แหละ
ผู้หญิงคนนี้คุณครูสาวคนนี้ตัดสินใจ

บอกหนูจะไปกดเงินคุณตำรวจพุ่งออกไปเลยนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาหลบหนี
แต่ว่าช่วงที่ขี่พุ่งออกมา
ตำรวจเขาพยายามกระชากแขนด้วย
ก็เลยทำให้รถมันไปเกี่ยวตัวกับตำรวจ
ล้มลงจนเกิดการขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกัน
รถจักรยานยนต์ที่คุณตำรวจขี่ตามเนี่ยเป็นบิ๊กไบท์
ในช่วงของขี่ตามคุณตำรวจพุ่งมาชนรถของเธอ
เธอก็ล้มคว่ำลงสิคะรถจักรยานยนต์ก็ทับที่ลำตัว
พอลุกขึ้นมาได้กลับถูกตำรวจ
บีบคอบีบหน้าแล้วก็พยายามตบอีก

คุณครูบอกว่าตำรวจพยายามบีบคอบีบหน้าตบหน้า
ระหว่างนั้นแหละค่ะที่มีคนเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็เลยถ่ายคลิปนี้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็ตั้งคำถามว่าโอ้โหไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ไม่ได้พกใบขับขี่ รุนแรงไปหรือเปล่า
นี่เป็นคำถามนะคะจากคนที่เขาถ่ายคลิปแล้วก็เอามาแชร์นะคะ
เอาฟังฝั่งของตำรวจบ้างนะคะ
ร้อยตำรวจเอกชาญศึกโคสิตอนันต์สารวัตร
จราจรสพเมืองนครสวรรค์
ซึ่งเป็นตำรวจที่ปรากฏในคลิปชี้แจงข้อมูลออกมาแบบนี้ค่ะ
ขณะที่อำนวยการจราจรบริเวณสี่แยกเดชาติวงศ์
เห็นหญิงสาวคนนี้ที่เป็นคุณครูปรากฏในคลิปนี้นะคะ
จอดติดสัญญาณไฟและไม่สวมหมวกกันน็อก
ก็เลยเรียกมาตรวจเพื่อที่จะจับแล้วก็ปรับ
ระหว่างเขียนใบสั่งคุณตำรวจบอกว่าหญิงสาวรายนี้รีบมากเลย
รีบขี่รถจักรยานยนต์พุ่งออกไปเลยทำให้ชนคุณตำรวจล้มลงก่อน
กางเกงคุณตำรวจก็ขาดด้วยขาถลอก
แถมยังลากรถของตำรวจไปตามถนนอีกประมาณ สามถึงสี่ เมตร

ร้อยตำรวจเอกชาญศึกบอกว่ามันคือการทำร้ายเจ้าหน้าที่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ไล่ตามจนเกิดการชนกัน
นอกจากนี้นะคะยืนยันว่าหลังจากเกิดการชนแล้ว
พยายามยกมือกันตัวเองตลอด
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ที่เป็นครูเนี่ย

และก็ต่อว่าด่าทอตลอดเวลา
ก็เลยต้องยกมือขึ้นป้องกันตัว
สิ่งที่มันปรากฏในคลิปว่าเป็นการจับมือคุณครู
เพื่อที่จะไพ่หลังใส่กุญแจมือหรือเปล่า
พยายามบีบหน้าบีบคอหรือเปล่าตามที่ปรากฏในคลิป

มันเป็นการยกมือเพื่อป้องกันตัว
ไม่ได้เกิดการทำร้ายร่างกายกัน
ในเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด